ทะทรงสถิตกลางใจชน องค์ภูมิพลเทิดหล้า
ขอทรงพระเกษมเปรมปรีดา คู่ดินคู่ฟ้าคู่ไทยเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
ผมรุ่งสุริยาโหลดแล้ว คุณล่ะ โหลดหรือยังครับ

การแข่งขันที่เฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่ประดับวงการบันเทิงผ่านการร้องเพลง

บิ๊กกิติพลศัตรูพินาศและฮายชุติมาสิงห์ใจชื่น
เปิดเวทีเปล่งประกายพร้อมกับรองชนะเลิศทั้งสี่
เจมส์ภูมิภูชิต พรพรหม เบลทรงสิทธิ์เอื้ออังกุลิสกุล
จูจูนงนภัสผ่องศรีนับตังนันนพัฒน์ระดิษสิริจิรเดช
เหล่าเพชรดาราทั้งหกจะเปิดเวทีขับกล่อมคุณผู้ชมด้วยเสียงเพลง
ร่วมกับศิลปินชื่อดังของวงการเพลงลูกทุ่งไทย
และขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรดำเนินความสนุกประจำเวทีเพชรดารา
ประกายเพชร คุณสมเกียรติจันทราม

ผมเสนาลิงสมเกียรติจันทรามนะครับ
จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรตลอดช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ
แล้วก็ยาวไปถึงปีหน้าก็แล้วแต่นะครับผม
เอาละครับตลอดเดือนธันวาคมพิเศษอย่างไรนะครับ
เวทีนี้จะกลายเป็นเวทีโชว์เพลงลูกทุ่งสุดประทับใจครับ
จากเหล่าเพชรดาราทั้ง หก คนของเรานะครับ
และยังมีศิลปินรับเชิญระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาโชว์ลูกคอในเวทีของเรานะครับ
และที่สำคัญนะครับผมในแต่ละสัปดาห์จะไม่เหมือนกันเลยนะครับผม
ตีเพลงที่จะนำมาร้องในวันนี้นะครับจะเป็น
ธีมเพลงลูกทุ่งในเครื่องแบบทหารตำรวจอ่าอะไรแบบนี้นะครับ
อาจจะเป็นเพลงไหนต้องติดตามกันนะครับ
และศิลปินที่ให้เกียรติร่วมเปิดเวทีของเราในวันนี้ได้รับฉายาว่า
สุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยา

กลางดงควันปืน พี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย
ได้รับจดหมาย น้องชมชายเจ้าส่งถึง
อยู่กลางพนาเป็นเวลาทุ่มครึ่ง

งปืนปังปึง ไม่คำนึงเลยเชียว
จอมอเนื้อทอง เขียนใส่ซองสดสีฟ้า
พี่ครึมอุรา ลืมข้าวปลาไม่แลเลียว
หายเหนื่อยหายเพลียอ่านเสียสิบกว่าเที่ยว
นั่งยิ้มคนเดียวใจเลี้ยวถึงชมตรู
เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัวอก
คว้าเอ็มสิบหกหลบเข้ารบเตรียมต่อสู้
คลำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจชื่นชู
ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย
จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง
ได้รับหรือยัง เจ้าร้อยช่างจำได้ไหม
นั่งตอบจอมอเพลอก็ไม่ได้
หูตาไม่ไหวหยุดหายใจทันที
สุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอเสียงคนรักรั้วของชาติหน่อยครับ

เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังคลำหัวอก
คว้าเอ็มสิบหกหลบเข้ารกเตรียมต่อสู้
คลำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจชื่นชู
ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้นักรบไทย
จอมอคนจน ตอบหน้ามนอยู่แนวหลัง
ได้รับหรือยัง
เจ้าร้อยช่างจำได้ไหม
นั่งตอบจอมอเพลอก็ไม่ได้
หูตาไม่ไหวหยุดหายใจทันที สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดี
ครับพี่โล่งครับ สวัสดีครับผมโอ้โหทหาร แม่ สวัสดีครับ ผมโอ้โห อยาก
อยากจะไปชายแดนเรื่อยๆเลยล่ะอย่างเงี้ย
ชื่อเพลงว่าจดหมายจากแนวหน้าครับ จดหมายจากแนวหน้า

และเป็นเพลงที่รุ่งเนี่ยนะครับฝึกร้องเป็นเพลงแรกในชีวิตด้วย
ในชีวิตพี่ ร้องเพลงนี้ นะครับตอนนั้นแปดขวบฝึกร้องเพลงนี้เลยครับ
มีหน้ามีหน้าที่เลี้ยงควาย

วายเนี่ยช่วยหันไปทางอื่นหรือหันไปทางนักดนตรีก็ได้ เฮ้ย ไม่ได้เจตนา คุณเหมือนเจตนาคุณจะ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

ของผมได้เข้าวงการมาในสายการประกวด
ประกวด ร้องเพลงนะครับอ๋อ ประกวดร้องเพลงในชุดราตรียาวนะครับผม
อันนั้นประกวดแฟชั่นแล้วครับ แฟชั่น
ประกวดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก พิษณุโลก
เวทีแรกที่สร้างประสบการณ์ในการประกวดร้องเพลงให้รุ่งสุริยานั้น
ก็คือเวทีของอาแอดเทวดา แอดเทวดา
อยู่โคกมะตูมนู่นเลยครับผม
แล้วก็ฝึกร้องเพลงของพี่แอ๊วมาเรื่อย

เขาเรียกว่าเทวดาเพลงหรือว่าศิลปินแห่งชาตินะครับ

ใครพูดมา ครูชลธีธารทองครับ

บทเพลงในประเทศไทยที่โด่งดังเนี่ยนะ

เป็นพันๆเพลง นะครับ สุดยอดเลย
ด้วยฝีมือการประพันธ์การแต่งของครูชลธีทานทอง
อาจารย์ก็แต่ง เพลง ที่รายการเราด้วย สุดยอดมาก

คุณก็ร้องใช่ไหม เขาหาใครไม่ได้ไงหา ใช่ครับ

ไม่เหลือคุณคนเดียวที่จะว่างมาอัด

นั่นนั่นนั่นนั่น อ่า

เชิญครับผมเชิญครับผมลองลองสักนิดหนึ่งครับผม

อยู่ที่ไหนก็คือเพชร
น้ำงามเสด็จ
คน นี่ โอ้โห

ก็คือแล้วก็ประกวดดำเนินชีวิตมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้
แล้วก็มีเขาเรียกว่าแมวมอง

ไปเห็นความสามารถก็เลยชักนำเข้ามาวงการนะครับ

คนที่ปั้นพี่แอลยอดรักสลักใจนี่แหละครับ ใช่ครับในตอนนั้นก็คืออายุ สิบเจ็ด ปีเองอะ ครับอยู่วงการ อ๋อคนเดียวกันเลย
การมาเป็น อันนี้ไปกินอะไรมาครับตอนนี้ครับผม ผม คุณลิงโอ้โหมันจะห้าสิบแล้วนะเนี่ย ครับผม
เป็นถ้าวงการทั้งหมดเนี่ยวงในอยู่ในวงการลูกทุ่ง ยี่สิบแปด กี่ปีพี่

อายุสิบเจ็ด นะครับ อยู่ทนหรือทนอยู่
อยู่ทนหรือทนอยู่มา อยากจะอยู่
เขาเรียกว่ามอบเสียงเพลงให้กับคนที่รัก

ได้ฟังเสียงแนวนี้ ไอ้ยา
ได้ฟังสไตล์ลูกทุ่งแท้แบบนี้

ถ้าหมดจากรุ่งแล้วจะมีใครร้องเพลงแบบนี้
ครับผม ก็มีอีกหลายคนแหละครับผม ใช่ไหมล่ะเอางี้เอางี้

บอกหน่อยว่าทำไมเราถึงอยู่มาได้จนกระทั่งทุกวันนี้ ครับ
คุณภาพนี่ก็มีส่วนนะครับนั่นคือ
คือต้องเขาเรียกว่ารักในเสียงเพลงลูกทุ่ง
รักในความเป็น รากเหง้า

แล้วที่สำคัญก็คือการอยู่ในวงการลูกทุ่ง
ก็อยากจะฝากไปถึงนะครับเยาวชนน้องๆนะครับผม
ที่อยากจะก้าวเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับผม

สิ่งไม่ดีก็อย่าไปจำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
คนเรามีผิดมีพลาดได้ก็จำสิ่งดีเอาไว้
นั่นคือการมีสัมมาคารวะการอ่อนน้อมถ่อมตน
รู้จักกาลเทศะและที่สำคัญครับ
กตัญญูรู้คุณนะครับแค่นี้เองครับ

นะครับผม เอาล่ะนี่ก็คือสิ่งที่เป็น
คนกตัญญูแล้วก็รู้ว่าเราทำหน้าที่อะไรอยู่

เราก็เป็นลูกศิษย์ที่ดีมีความกตัญญูครับ ครับ

แล้วก็จะมีเพลงที่เสริมก็อีกเป็นเพลงซึ้งๆ เกี่ยวกับความรัก อ่า

หลังจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยจะรับทำขวัญนาค

โอเค

งานบัวรับทวดราชาณะจักร

แล้วพอแล้วแค่นี้ก็ใครสนใจ
ยังยังเลยยังยัง
ยัง ยังไม่ได้เอื้อนเอ่ยเลย

พ่อนาคเอ๋ย

ตั้งแต่เจ้าเกิดมา
เจ้าดื่มนมมารดาหรือว่านม กระป๋อง

อันนี้แนวแนวทำขวัญนาคฮา
ไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้เป็นมุก ฝากไว้ด้วยครับ ฮะคืออะไร อ๋อเป็นมุกเหรออ้าว ติดตาม

จะเชิญไปร้องเพลงซิงเกิ้ลใหม่อะไรก็ติดตาม

บ ขอบคุณครับ

ผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งอยู่ก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมากับเพชรดาราประกายเพชรครับ

ชอบค่ะแล้วก็แต่งตัว อ๋อ ไม่ชอบพี่ไหม ชอบพี่ไหม